ครับเรื่องการเติมลมยางนี่มีเหตุการณ์มาเตือนกันนะฮะ
ค่ะ ที่พระนครศรียุธยาเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ถอดยางออกมาจากอีกล้อนึงเพื่อมาใส่อีกล้อนึงแล้วปรากฏว่ากำลังถอดอยู่เนี่ย
อยู่ล้อระเบิดขึ้นมาเลยนะฮะ
นี่ฮะ น่ากลัวมาก จังหวะมันพุ่งเข้าไปนี่สู้นี่เห็นไหม
ถึงหลังคา นี่ดีนะที่แบบโอ้โ พุ่งแรงมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดโดนเข้าเต็มเต็มนี่ยุ่งเลยนะฮะ อันนี้ดูเราซูมเข้ามาให้ใกล้อีกหน่อยนึง
โอ้โหนี่ คุณแบงค์ภูรินัทนะฮะ คนที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
โดนยางเส้นนี้เข้าไปเนี่ย คุณแบงค์บอกว่ามีลูกค้าเข้ามาที่ร้าน
มาขอเปลี่ยนยางยางมันเก่ามากกำลังเปลี่ยนอยู่เนี่ย
อยู่ดีดียางระเบิดขึ้นมาตู้มอย่างที่เห็นเลยนี่ฮะ
เขาก็เรียกกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลกันคุณแบงค์บอกว่าตอนนั้นนะเนี่ย
ที่นอนอยู่เนี่ยฮะที่โดนเข้าไปเนี่ย ตาลายหน้ามืด
เหมือนแบบมันจะหลับมันจะหมดสติให้ได้แล้วรู้สึกว่าแขนเราต้องหักแน่
หูเนี่ยฮะแต่อีกมุมนะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นช่วงเอาหน้า
เข้าไปชะโงกหน้าไปดูไปเปลี่ยนอะไรพวกนี้

เอาเอายางรถมาให้

พอสลับยางเสร็จแล้วเนี่ย

มันก็ถึงขั้นตอนการเติมลมนะครับ

เพราะว่ามันเป็นยางเก่า
ตอนที่ยางมันระเบิดผมไม่ได้ก้มหน้าตรงตรงล้อยางพอดีเพราะว่าถ้าเป็นยางเก่าเนี่ยผมก็จะรับระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้ว เนี่ยคือบางทียางเก่าลูกค้าก็ยังไม่อยากเปลี่ยนใช่ไหมมันมีค่าใช้จ่าย อ่าช่างเขาก็ทำให้แต่เติมลมเข้าไปอย่างนี้อันต ค่ะ